ข่าวนี้เนี่ยนะคะผัวเมียคู่นี้เขาเคยอยู่กินด้วยกันแล้วก็มีลูกสาว
ตอนนี้ลูกสาวเจ็ดขวบแล้วปรากฏว่าพอเลิกรากันไปลูกไปอยู่กับฝั่งพ่อ
แต่แม่ฟังแล้วแม่ไม่สบายใจเลยค่ะ
เพราะกลายเป็นว่าลูกสาวน่ะนะถูกนายจ้างของอดีตผัวเนี่ยเหมือนกับทำไม่ดีไม่ร้ายกับลูกสาว

พอลูกมาบอกกับแม่นะว่าพ่อเอายาอะไรไม่รู้ใส่ให้ใส่ในขนมปังให้หนูกิน
แล้วหลังจากนั้นเจ้านายพ่อก็มาทำอะไรกับหนู
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่แม่สงสัย
ก็คือพ่อแท้ขายลูกสาวให้เจ้านายหรือเปล่า
พ่อจะสมรู้ร่วมคิดด้วยไหม เพราะว่าจะได้เอาตังค์มาเสพยาอะไรแบบนี้นะคะ
นี่ทีมงานสายไหมต้องรอดเนี่ยพาทางฝั่งแม่ของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ

กับทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รองผบตรบอกว่าให้ช่วยตามคดีนี้หน่อยเถอะ
นายจ้างของอดีตผัวเนี่ยมากระทำชำเราลูกสาวแล้วก็มีการแอบถ่ายคลิปไปด้วยนะ

แล้วเขาบอกอย่างที่บอกไปนะฮะคาดว่าพ่อส่งลูกสังเวยใช้คำนี้สังเวยแลกเงิน
แล้วเรื่องนี้เคยแจ้งความกับตำรวจที่สภโพทองที่อ่างทองไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษา
แต่วันนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้วคะวันที่ห้าแล้วทำไมคดียังไม่คืบหน้า
ตัวแม่เด็กน่ะเล่าให้ฟังบอกว่าพอหลังจากฉันเลิกกับทางฝั่งสามีไปเนี่ยนะ
เลิกกันเพราะอะไรล่ะก็ผัวไปติดยา
พอไปติดยาปั๊บเดือนสิงหาปีที่แล้วก็เลยเลิกกันแล้วลูกก็เลยให้ไปอยู่กับพ่อที่อ่างทอง
พอมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เพื่อนบ้านเห็นว่าเอ๊ะมันมีอาการแบบผิดปกติเพราะว่าเด็กเจ็ดขวบปวดท้อง
พอถามไปถามมาถึงรู้ไงว่าลูกน่ะโดนในหนุ่มในหนุ่มเนี่ยคือในจ้างของพ่อน่ะข่มขืนหลายรอบแล้วอะ
ถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วยนะ ทีนี้พอข่มขืนเสร็จให้ตังค์เด็กสองร้อยเหมือนกับเป็นค่าขนมปิดปาก โอ้
อย่าไปบอกเรื่องนี้กับใครนะ ทีนี้ลูกเล่าให้ฟังด้วยค่ะ
บอกว่าพ่อเอายาอะไรก็ไม่รู้มาใส่ในขนมปังแล้วก็มาให้หนูกิน
เวลาหนูกินขนมปังเสร็จหนูก็จะโดนลุงหนุ่มมาทำอะไรหนู
มาก่อเหตุหนู ใช่ทีนี้ค่ะแม่ก็เลยเชื่อเหลือเกินเลยว่าพ่อเด็กเนี่ยขายลูกกินแน่นอน
แลกกับการเอาตังค์มาซื้อยาเสพติด แม่ไม่สบายใจค่ะ ครับ
พาลูกไปตรวจร่างกายอวัยวะเพศเด็กฉีกขาดจริงโอ้โห
ทีนี้ก็แจ้งความแล้วค่ะสหวิชาชีพต้องมาสอบปากคำด้วยนะ
เพราะว่าเด็กยังเจ็ดขวบอยู่เองคุณผู้ชมแล้วตัวแม่เด็กบอกว่าเคยเจอนะ
ในจ้างของอดีตผัวแต่เจอกันแบบผ่านก็ไอ้คืนที่ไปแจ้งความนั่นแหละ
ทีนี้ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพโพทองทำไมตำรวจบอกว่าหลักฐานอ่อนล่ะ
เพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยคือนายจ้างของอดีตผัวเนี่ยนะเขาก็รับนะ
ว่าเขาเนี่ยกระทำอนาจารย์เด็กแต่ทีนี้ค่ะ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษาเนี่ย
ตำรวจเอาตัวของนายจ้างเนี่ยไปฝากขังต่อศาล แล้วทีนี้มีการได้รับการประกันตัวค่ะ ครับ
พอประกันตัวออกมาก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยแม่เด็กน่ะห่วงลูกมากนะ
ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยไหมค่ะ จะโดนขยี้กามอีกหรือเปล่า
คือน้องเนี่ยตามพ่อเขาไปทำงาน ที่บ้านคู่กรณีนะคะ แล้วก็คู่กรณีมีการบอกว่าให้น้องไปนอนเล่นในบ้าน
เพราะว่าข้างนอกมันร้อน โดยที่พ่อน้องเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่นั่น แต่ว่าเขาพาน้องเข้าไปในบ้าน
แต่ว่าตรงจุดที่พ่อทำงานเนี่ยกับตรงที่น้องเข้าไปค่อนข้างไกล
แล้วพ่อน้องรู้เรื่องไหมอะคะ

เขาบอกว่าเขาไม่รู้

ยาให้น้องด้วย เพราะว่าเขามีประวัติเหรอคะเพราะตัวพ่อ ใช่ เขาเป็นคนเสพยาค่ะ
นี่เราก็อยากรู้ไงเราก็เลยถามไปที่ผู้กำกับสพโพทองเลย
คือเขาบอกว่าจับกลุ่มในหนุ่มมานะตั้งแต่วันที่แม่เด็กมาแจ้งความแล้ว
ตัวในหนุ่มผู้ก่อเหตุเขาก็รับสารภาพ
นี่ตำรวจดำเนินคดีสี่ข้อหาก็เป็นข้อหาที่เกี่ยวกับการกระทำชำราวนะคะ
ตำรวจยืนยันนะว่าฝั่งตำรวจคัดค้านการประกันตัว
แต่ที่ได้ไปประกันตัวได้ประกันตัวในชั้นศาล
แล้วเรื่องที่บอกว่าเอ๊ะเอายาเสพติดพ่อเด็กเอายาเสพติดยัดใส่ขนมปังให้ลูกสาวกิน
อันนี้มันไม่มีในสำนวนสอบสวนค่ะคุณผู้ชม
แต่ตำรวจออกหมายเรียกให้พ่อเด็กมาให้ปากคำแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้เดี๋ยวต้องขยายผลนะว่านอกจากลูกสาววัยเจ็ดขวบที่ตกเป็นเหยื่อแล้ว
ยังมีคนอื่นอื่นอีกหรือเปล่าตอนนี้เขาต้องเอามือถืออะ
มือถือของฝั่งผู้ต้องหาเองตัวนายจ้างเลยนะไปพิสูจน์ดู
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะรู้ผลความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ
แม่บอกว่าแม่อยากให้มีความคืบหน้ามากกว่านี้ไง